มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะครับ
แก๊งยาบ้าใช้รถกระบะทะเบียนปลอมขนยาถึง สิบสอง ล้านเมตร
แล้วก็รถยางแตกเลยจอดทิ้งไว้ข้างทาง
ชาวบ้านแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบรถคันนี้หน่อย
ตอนแรกชาวบ้านก็นึกว่าเป็นรถเสียตามปกติ

ยาบ้าตั้ง สิบสอง ล้านเม็ดนะคุณ
ตอนนี้ทางตำรวจเตรียมขยายผลการสืบสวนสอบสวนแล้วนะครับ
พลตำรวจตรียุทธชัยพัวประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ ห้าเก้าแปดศูนย์ เชียงรายจอดเสียอยู่
โดยล้อหลังขวาหลุดจอดอยู่บนถนนสายเวียงชัยเชียงราย
พื้นที่หมู่บ้านใหม่โพงามหมู่สิบสองตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัย
นะครับ ตำรวจเข้าตรวจสอบพบรถบรรทุกยาบ้า ห้าสิบเจ็ด กระสอบ
ประมาณ สิบสอง ล้านเมตรแต่ไม่พบคนขับ

ตำรวจได้นำของกลางไปเก็บไว้ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
เพื่อขยายผลต่อไปเพราะว่าตำรวจก็ตกใจเหมือนกันนะคุณ
เห็นไหมฮะมีกระสอบยาบ้าขนมาโจ้งอย่างนี้เลยนะฮะ
ไม่ได้มีการอำพรางเป็นอย่างอื่นเลยนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวนะฮะ
พบว่าตามหมวดอักษรตัวเลขและจังหวัด
เป็นรถของชาวบ้านพื้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย

คาดว่าเพื่ออำพรางรถที่ใช้ขนยาบ้านะครับ
ในเวลาต่อมาพลตรีบัญชาดุริยพันธ์

ได้ร่วมกับฝ่ายตำรวจไปตรวจดูของกลาง
แล้วก็อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนขยายผล
ไปถึงคนขับรถและเจ้าของรถที่แท้จริง
สำหรับยาบ้าล็อตนี้ สิบสอง ล้านเมตร
คาดว่าลักลอบขนมาจากชายแดน
โดยลำเลียงผ่านถนนสายบรองด้วยการอำพราง
เป็นรถขนพืชผลทางการเกษตร
แต่เนื่องจากน้ำหนักบรรทุกมันมาก
จึงยางแตกระหว่างทางแล้วก็เลยต้องจอดทิ้งไว้นะครับ
เป็นที่ผิดสังเกตของชาวบ้าน
และท้ายที่สุดชาวบ้านก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้าตรวจสอบก็พบยาบ้าล็อตมหาศาลล็อตนี้ครับ